คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุรถทัวร์พลิกคว่ำจนทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากแล้วก็เสียชีวิตด้วยครับ
ล่าสุดญาติของผู้เสียชีวิตนั้นก็เดินทางไปรับศพแล้ว
หนึ่งในนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องสูญเสียทั้งลูกและภรรยาไปกับเหตุการณ์นี้
จนถึงตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้แล้วก็ไม่เชื่อเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ
จากเหตุการณ์รถทัวร์สายกรุงเทพพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเสียหลักพลิกคว่ำในพื้นที่ครองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยฮะล้อชี้ฟ้าแบบนี้ครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหกแล้วก็บาดเจ็บห้าสิบกว่าคน
เกิดขึ้นตีสามของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ได้ปิดการจราจรบนถนนพระหลโยธินฝั่งขาเข้าช่องทางด่วน
ตั้งแต่กิโลเมตรที่สามสิบแปดนะฮะแล้วก็ถอยลงไปถึงกิโลเมตรที่สามสิบห้า
เพื่อให้รถเครนนั้นไปยกรถที่เกิดเหตุออกจากถนนได้
แล้วก็ทำให้การจราจรนั้นติดขัดเป็นบางช่วงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปสอบถามหนึ่งในผู้สูญเสีย
คือนายพิชิตเข็มพันธ์บอกว่า ตัวเขาเนี่ย สูญเสียภรรยาสูญเสียลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือน
คือสองคนนี้คือลูกกับภรรยาเนี่ยกำลังจะเดินทางมาหาตัวเขาเอง
เดินทางมาจากสุรินทร์กระทั่งเช้ามืดมีคนโทรบอกว่าภรรยากับลูกเขาเนี่ยเสียชีวิต
ตอนแรกก็เอ๊ะมันจะใช่เรื่องจริงหรือเปล่ามันยังไงกันแน่
คือเขาไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง
เพราะว่าพอไปเช็คชื่อที่โรงพยาบาลชื่อคนเจ็บเอ๊ะมันก็ไม่มีนี่
กลับไม่พบชื่อของภรรยากับลูกก็เลยเดินทางไปที่สพครองหลวงไปเช็คอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไปรู้ความจริงว่าภรรยากับลูกเสียชีวิต
เขาไม่คิดเลยนะว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น
เพราะได้ยินข่าวว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
เพราะรถทัวร์หักหลบรถที่อยู่ข้างหน้า
ก็ทำให้รถเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำเขา
ก็ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนขับถึงไม่สามารถจะควบคุมรถได้นะฮะไปฟังเสียง
ของผู้ชายคนนี้หน่อย เจ้าของก็ขอให้มาออกมารับผิดชอบเลยนะครับมีคนเจ็บคนเสียชีวิตเยอะครับ ขอให้ปรับปรุงคนขับหรืออะไรอุปกรณ์อะไรเนี่ยครับ
เพื่อจะป้องกันลดอุบัติเหตุอะไรครับ
ดูหน้าตาคือเขาผมเชื่อว่าในใจเขาเนี่ยเสียใจมาก
คือเสียทั้งลูกเสียทั้งเมียคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ก็ยังวอนขอให้คนขับรถปรับปรุงหน่อยเถอะ
อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเถอะนะครับ
ด้านนายศักดิ์สิทธิ์บรรจงศิลป์เป็นตัวแทนบริษัททัวร์

เบื้องต้นเนี่ยบริษัทได้มอบเงินให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจำนวน สามหมื่น บาท
ต่อหนึ่งรายนำไปจัดการเรื่องศพก่อน
เรื่องต้นจากการสอบถามนายปรัชญาหวังเลี้ยงกลางเป็นคนขับรถทัวร์บอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะมีรถเก๋งขับปาดหน้าเขา
ก็เลยหักพวงมาลัยหลบจนรถทัวร์เสียหลัก

พบว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งไม่เกินจากที่ตั้งเอาไว้
ส่วนเรื่องที่พบว่ามีคนเจ็บถึงห้าสิบเจ็ดคนซึ่งเกินกว่าที่กำหนดไว้ต้องมีเพียงสี่สิบแปดคนเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้บริษัทอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
หมายความว่ามันเหมือนเป็นการบรรทุกเกินมา
จริงแล้วรถมันต้องบรรทุกไม่เกินไม่เกินจำนวนแต่ว่าเอ๊ะทำไมคนเจ็บมันมากล่ะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าที่นั่งสี่สิบกว่าที่นั่ง
ทำไมคนเจ็บถึงห้าสิบเจ็ดอะคุณบรรทุกเกินหรือเปล่าอันนี้ผิดหรือเปล่าต้องตรวจสอบด้วย
ตอนนี้ตรวจสอบอยู่เพราะว่าทำไมถึงรับผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่งมา
มันเป็นสาเหตุทำให้รถมันน้ำหนักเกินแล้วมันเหวี่ยงมากกว่าปกติหรือไม่
เพราะว่าตามกฎแล้วห้ามบรรทุกรับผู้โดยสารระหว่างทาง

เข้าใส่คือเหมือนกับแบบปาดหน้า แล้วคนขับเขาก็เลยหักพวงมาลัยหลบ
พอกระชากพวงมาลัยช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกเนอะ รถมันปัดท้ายมันปัดครับ
หัวรถหันกลับมาทางเดิมคือรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แต่หัวรถกลับมุ่งหน้ามาทางโคราชเหมือนเดิม นี่ฮะหัวมันปัดจนรถมันหมุนแบบนี้นะ
และสลับข้างกันเลยแล้วที่สำคัญบรรทุกผู้โดยสารก็เกินจำนวนด้วยนะครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพครองหลวงก็แจ้งข้อหาคนขับหลายข้อหาหนึ่ง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอง ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
สาม ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส และ สี่ ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหาย
คนขับโดนไปสี่ข้อหาเต็มนะคุณผู้ชม